เรื่องนี้ ดอมน้ำแข็งคุณผู้ชม
ผมคนหนึ่งผมเชื่อนะ ทั้งสองท่านและคุณผู้ชมเชื่อไหมว่า
สวรรค์อยู่ใต้เท้าของมารดา ผมนี่เป็นคนที่เชื่อ อืม ค่ะ

สวรรค์อยู่ใต้ฝ่าเท้ามารดา กล้องวงจรปิดในเหตุการณ์ผู้ชายคนนี้ อายุสี่สิบเก้าแล้ว เมาอาละวาดอยู่ในบ้านทำร้าย ร่างกายน้องแท้ๆผลักจนล้มแล้วพยายามจะไปกระทืบซ้ำ น้องอีกคนก็พยายามจะมาห้ามเห็นใช่ไหม แต่ โอ้โ ฮอ๋ อค่ะ อา ค่ะ
ไม่เป็นผลชุลมุนชุลมุนกันอยู่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งนะครับที่ซอยบางม่วงหนึ่งอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีช่วงหัวค่ำ
ผ่านมา พฤติการของผู้ชายคนนี้พฤติกรรมของผู้ชายคนนี้
เอาเลยเอาเลย

ถูกทำร้ายคือลูกคนที่สองส่วนลูกชายนะครับที่พยายามจะมาห้ามคือลูกคนเล็ก แม่ยอมรับว่าแม่ไม่ทนแล้วนะนักข่าวแม่ไม่ทนแล้วลูกชายคนโต เขาไม่ทำงานนะลูก

ซื้อเหล้า พอเมาก็จะอาละวาดทำร้ายทุกคน วันไหนแม่ไม่ให้เงินมันก็ทำลายข้าวของทำลายทรัพย์สินในบ้านขโมยของในบ้านไปขายเคยแจ้งความที่
ตำรวจสพบางใหญ่แล้วอ่างั้นก็สบายใจแล้วนะแม่
ใช้ความรุนแรงและทำร้ายคนในครอบครัวใช้ใช้ความรุนแรงและทำร้ายคนในครอบครัว
ตลอดจนจะประสานพมมาร่วมตรวจสอบ

มันต้องให้เป็นข่าวก่อนหรือไง
คนเขาเดือดร้อนคนเขากลัว ครับ
เขาเป็นแม่ของบุคคลในข่าว
แต่เบิร์ตขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงนะครับ

สวรรค์อยู่ใต้ฝ่าเท้าของมันดาครับ